ผมว่านะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวคือถึงแม้ว่าเห็ดเพาะจะอร่อยก็
จริงแต่บางคนอยากจะกินอย่างอื่นขึ้นเหนือไปกินข้าวซอยไหมล่ะ
ไปที่พยาวบ้างดีกว่าข้าวซอยที่นั่นนะเป็นข้าวซอยเนื้อน่องลาย
ชื่อร้านเขาก็ดีแล้วนะชื่อร้านโปรดปลานครับ
ตั้งอยู่ที่บ้านสันเวียงใหม่ตำบลสางจังหวัดพยาวนะครับ
ร้านนี้ใครมาเที่ยวพยาวพลาดไม่ได้เพราะว่าต้องแวะมาลองลิ้มชิมรสข้าวซอยของที่นี่
เป็นข้าวซอยที่บอกเลยว่าอร่อยเด็ดมีเอกลักษณ์ครับ
เป็นข้าวซอยเนื้อน่องลายเนื้อเนี่ยฮะมันจะนุ่มละมุนลิ้น
กินเข้าไปเหมือนเนื้อละลายในปากโอ้ยนี่มันเนื้อหรือว่าช็อกโกแลตเนี่ย
โอ้โห แสดงว่าต้มอย่างดี ครับแล้วก็รสชาติเนี่ยก็หอมอร่อยกลมกล่อมนะครับ
ใครได้ลองก็รับรองเลยว่าต้องติดอกติดใจมาทานกันอีกแบบไม่ขาดสาย
เพราะว่าตลอดทั้งวันที่เขาขายนั้น ลูกค้ามากันเยอะมากคุณดูสิครับ
โอ้โหน่ากินน่าทานจริงเลยนะครับก็ไปถามเจ้าของร้านก็คือนางคนึงนิด
นักสวนเจ้าของร้านเล่าว่าสูตรข้าวซอยที่นี่เป็นสูตรเฉพาะนะ
ไม่เหมือนใครเพราะว่าเป็นสูตรข้าวซอยที่ตนเองได้มาจากชาวจีนฮ่อ
รสชาติก็จะเข้มข้นแบบมีเอกลักษณ์หอมกลิ่นเครื่องแกงกำลังดี
เนื้อทางร้านอย่างที่บอกใช้เนื้ออย่างดีมีคุณภาพ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อน่องลายเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่ก็ได้
ไก่นี่ต้องเป็นน่องของมันน่องไก่เวลาเสิร์ฟมาเป็นน่องนี่จะน่ากินน่าทานมาก
ลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับสำหรับข้าวซอยที่นี่อร่อยมากแล้ว
ราคาแพงไหมไม่แพง
แพงบอกเลยเริ่มต้นที่สามสิบบาทเอง
โอ้โหราคาประหยัดมาก ครับผม
ริงอยู่ที่ตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

และคนที่ชอบกินเมนูพื้นเมืองของชาวล้านนานะคะ